เรื่องตัวเลขผ่านไปอันนี้ก็ยังวนอยู่กับเรื่องตัวเลขค่ะ
แต่เป็นเลขของการบริจาคเงินนั่นเองนะคะ

จริงเป็นเรื่องราวที่ดีงงเหมือนกันว่าดราม่าทำไมนะ
ปกป้องนักแสดงตลกสาวร่วมรายการคุณหนึ่งก่อนบ่าย

หลังจากที่เธอคนนี้ได้โดนชาวเน็ตเข้ามาแซะถล่มต่อว่าไม่เลิกเลยค่ะ
ถึงขั้นเอาเรื่องของพระไตปิดกมาอ้างอิงด้วย
บอกว่าเธอมีโทษต้องตกนรก

เจ๊หนึ่งเนี่ยเขาหอบเงินสดสองล้านเงินส่วนตัวนะ
เอาไปทำบุญถวายพระที่วัดพระบาทน้ำผู้
เพราะว่าตอนนี้รู้กันอยู่วัดพระบาทน้ำผู้ค่อนข้างเดือดร้อน
ต่อเดือนประมาณห้าล้านบาทเลยทีเดียว
ซึ่งนาย่งบอกว่าตลกสาวเนี่ยอย่าไปสนใจเลยเจ๊หนึ่ง
ต้องสนใจเราบริสุทธิ์ใจตั้งใจทำบุญนะฮะ
ก่อนทิ้งท้ายแบบตลกด้วยว่า
ถ้านรกโทรมาจริงให้บอกไปไงรู้ไหมคุณ

โหลนรกเองนะให้บอกเข้าไปว่าอ๋อไม่ว่าง

สมกับเป็นนักแสดงตลกกันจริงนะคะ
เจอเรื่องเครียดก็อย่าไปดราม่าอะไรกับมันมากนะคะ
เพราะว่าเราตั้งใจจะทำบุญจริงนะ
บางคนเขาก็ดราม่าไงว่าเอ๊ะวัดที่อื่นลำบงลำบาก
แต่เราตั้งมั่นจิตศรัทธาจะบริจาควัดนี้